พวกเราชกมงชกมวยกีฬากีฬาอาจจะไม่ถนัด ค่ะ

ฉันห่วงฉันมาทวงของฉันคือ
เออใครอะไรไปอะ

ตบมือครั้งเดียวกี่ครั้ง มันก็ดังไม่ได้

นี่นะคะนักร้องเสียงดีพี่ปานธนพรค่ะ
ในรอบหนึ่งทศวรรษหรือว่าสิบปี

ครั้งนี้นะคะมาในรูปแบบของเพลงรักแนวลูกกรุง

คือถ้าพูดภาษายุคนี้ก็คือฉันทุบอย่างเดียว

ยุคนึงนะคะทุกคนต้องนึกถึงภาพนักร้องเสียงดี
ร้องเพลงแทนใจผู้หญิงที่มีเพลงดังมากมาย

แต่วันนี้ลืมภาพจำอันนั้นออกไปก่อนค่ะ
เพราะว่าครั้งนี้พี่ปานจะหวนกลับมาจับไมค์ในรอบสิบปี
กับการมาขึ้นคอนเสิร์ตปานดอกไม้ที่กลับมานี่

ขับกล่อมเพลงลูกกรุงเพราะกว่า ยี่สิบ บทเพลงค่ะ
เห็นบอกว่าเมื่อวานเนี่ยเขาเปิดโอกาสให้แฟน
แล้วก็แบบว่านักคงนักข่าวไปเก็บภาพบรรยากาศซ้อมแบบเต็มวงเลยคุณผู้ชม
แขกรับเชิญพิเศษก็มีพี่แหม่มพัชริดานะคะมาร่วมซ้อม
นอกจากนี้มีพี่ฟอร์ดศพชัยจำได้ไหมพี่ฟอร์ด
พี่ทวีพรเต็งประทีพนะคะมาร่วมถ่ายทอดบทเพลงความรักที่ให้มันแบบจุใจค่ะ
ซึ่งพี่ปานก็เชื่อว่าทุกบทเพลงที่นำมาร้องเนี่ยแฟนเพลงลูกกรุงเนี่ยต้องชื่นชอบ
ประทับใจแน่นอนเอาไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
รกมีไฟ แผดเผาหัวใจเสมอ แต่เธอไม่มองเมฆา ให้ฟ้าครำครามอย่างนั้น แปลบแสงเป็นสายเดียวโดนฝนพรายชื่นพลัน ดับไฟ

จะไม่ถามพี่ปานถึงแนวเพลงแนวประชดประชัน
ที่เป็นตัวแทนเพื่อนหญิงพลังหญิงเนี่ยค่ะ

คือเอาตรงพี่ปาเราจะไม่ได้ยินแล้วเหรอ

ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ซึ่งพี่ปานบอกว่า
มีคนถามถึงเพลงแนวนี้ตลอดค่ะ

แต่ยอมรับว่าอิ่มตัวกับแนวเพลงแบบนั้นแล้วค่ะ
แต่ไม่ถึงขั้นวางไมค์นะจ๊ะ

เขาก็เจอเรามายี่สิบ

ให้เขาเจอคนอื่นบ้าง
ตรงนั้นเราก็ทำมาเยอะแล้วอะ

พี่บันทำอันนี้เปิดช่องให้เราก็เออก็ดีเหมือนกัน
ได้มาใช้อีกช่องเสียงหนึ่งซึ่งมันเป็นเรื่องที่เราชอบมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
แล้วก็แต่งใหม่ด้วย ก็เลยคิดว่าเออก็สร้างงานทิ้งเอาไว้ก็ดีเหมือนกัน ค่ะใครสนใจไปดูกันได้วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ ที่หอประชุมเล็ก

นะคะ กับคอนเสิร์ตปานดอกไม้ที่กลับมา ว้าว เป็นแนวลูกกรุงนะคะ ยกได้เบาๆนิดหน่อย ค่ะ